ความหวังของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกนะครับ
หนึ่งคนนั่นก็คือน้องนีสุธิยาจิลเฉลิมมิตร
ล่าสุดนะครับเธอก็ได้พูดถึงโปรแกรมการฝึกซ้อมของเธอในช่วงโควิด สิบเก้า ครับ

เพราะว่าในช่วงโควิดก็ทำให้เธอนั้นได้มีโอกาสฝึกซ้อมเพิ่มเติมมากขึ้น
แล้วก็ตารางซ้อมตารางแข่งของตัวเองไม่เคยมีเวลาทันกัน
พอมีเวลาว่างก็ได้ทบทวนครับย้อนมาดูเบสิกต่าง
รวมถึงวางแผนไปลุยโอลิมปิกที่ถูกเลื่อนออกไปหนึ่งปี
ส่วนการแข่งขันอนาชาตินะครับไม่มีประเทศไหนจัดเลย
แต่ว่าหลายชาติในยุโรปก็จัดแข่งภายในประเทศ
จึงมีความคิดว่าไทยเองก็น่าทำบ้างนะครับเพื่อให้นักกีฬานั้นได้ยืดเส้นยืดสายครับ